นี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นเอาไว้คือจนขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่จบนะคะ
หมายจับด้วยกันนะคะหลบหนีซ่อนตัวอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่
ก็นำกำลังไปปิดล้อมแล้วก็มีการเจรจาปรากฏว่ามีการทั้งยิง
แล้วก็คว่างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่นะคะทำให้บาดเจ็บไปสามนายด้วยกันค่ะ
ขอให้ออกมามอบตัวนะครับ เดินออกมานะครับ นะถอดเสื้อ นะชูมือขึ้นนะครับ ใช้เสื้อโบก นะเป็นสัญญาณว่า น้องพร้อมจะมอบ
เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการหน่วยกำลังร่วมทหารและตำรวจกว่าร้อยนายนะคะ
ปิดล้อมตรวจค้นและเจรจากับคนร้ายรายนี้ค่ะ
ก็หลบหนีซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ที่หลังโรงเรียนปนในพื้นที่ป่าละเมาะค่ะ

มีอาวุธปืนสงครามและระเบิดอยู่ด้วยนะคะ
ก็มีตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็แบ่งเป็นสองวิธีการคือปิดล้อมบ้าน
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ออกไล่ล่ากลุ่มคนร้ายที่หลบหนีเข้าป่าไปนะคะ
โดยการประสานกับผู้นำศาสนาเข้าเจรจา
เพื่อที่จะให้คนร้ายออกมามอบตัว
แล้วก็ปิดกั้นทางเส้นทางเข้าออกด้วย

ตามรายงานเนี่ยบอกว่าคนร้ายยิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นระยะ
แล้วก็มีการยิงโต้ตอบกันอย่างต่อเนื่อง
มีการคว่างระเบิดเสียงดังเลยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยพบรอยเลือดหยดไหลเป็นทาง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางนะคะเป็นเต็นต์อุปกรณ์สนามอาหารแห้งซองอาวุธปืน
รองเท้าแตะที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ในป่าเป็นหลักฐานค่ะ
ท่านผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีบอกว่า
คนร้ายนี่เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยปะทะและถูกวิสามัน
จนเสียชีวิตสองศพที่รีสอร์ทบ้านตะโละสะมิแล
ที่ตำบลแหลมโพอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
เมื่อยี่สิบเอ็ดมิถุนายนแล้วก็เนี่ยค่ะขยายผลจนนำมาสู่การปิดล้อมในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีทีท่าว่าคนร้ายจะออกมามอบตัวค่ะ
และมีการเปิดฉากระเบิดและยิงมาระลอกสี่แล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหงานยังหนักอยู่เลยค่ะที่ปัตตานีนะคะ
เหตุประทะครั้งนี้เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บทั้งสามนายนะคะ
ช่วงเช้าหนึ่งบ่ายสองนาย รายชื่อปรากฏอยู่ทางหน้าจอนะคะ
ทั้งสามนายถูกนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีนะคะ
และล่าสุดก็อาการปลอดภัยแล้วค่ะ ลักษณะของบ้านที่คนร้ายซ่อนตัวอยู่นั้นเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
เป็นบ้านของเจ้าของโรงเรียนปนซึ่งตอนนี้ก็สอบสวนเจ้าของโรงเรียนแล้วนะคะว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะก็มีการไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะ